ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่มหาสารคามค่ะมีอีกแล้วนะคะ
วัยรุ่นมีเรื่องมีราวกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
เขากำลังจัดงานวันเกิดกันค่ะน้องมิ้นก็นั่งสังสรรค์อะไรกันอยู่หน้าบ้าน
อยู่ดีดีมีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โห
มายิงกระสุนใส่เข้ามาในบ้านโยนระเบิดใส่เข้ามาในบ้าน
แล้วคนก็วิ่งหนีตายหลบกันเข้าไปในบ้านเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่คือกลุ่มวัยรุ่นหลบกันในบ้านค่ะ
เพราะว่ามีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่หน้าบ้าน
เช้านี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบบ้านที่
เกิดเหตุนะคะมันก็น่าสงสัยใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มายิงใส่มาปลาระเบิดใส่บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอ

มันมีร่องรอยของกระสุนปืนที่ผนังบ้านที่เสานะคะนี่มีร่องรอยแบบนี้
ในเอนามสมมุติค่ะเป็นเยาวชนชายที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านนะคะเล่าให้ฟังว่าเขากับเพื่อน
มีคุณพ่อคุณแม่ด้วยสักเจ็ดแปดคนจัดงานวันเกิดกันอยู่
ก็นั่งคุยสังสรรค์กันหน้าบ้านมีรถจักรยานยนต์ผ่านไป เจ็ดแปด คัน
สักพักก็แยกย้ายเตรียมจะนอนกันแล้วมีกระบะมาจอดหน้าบ้าน
เป็นลักษณะของกระบะแบบมีคอกด้านหลังอะค่ะมีคนนั่งมาด้านหลังกระบะด้วย
อยู่ดีตะโกนถามว่า มีปัญหาอะไรออกมาเลย
อ้าว ตะโกน เฉยเออมีปัญหาอะไรออก มาเลย จอดตอนแรกเห็น มอไซค์เลยหันออกมาก่อนประมาณงงนะคะ
ยังไม่มีใคร ได้ตอบ อะไรเลยคว่างระเบิดใส่ แล้วอะค่ะหลายลูกเลยนะคะเงินเก็บชั้น สองหมื่น
ควันเต็มหน้าบ้านสักพักมีเก๋งตามมาอีกคัน
ยิงปืนใส่เข้ามาที่บ้านอีก แล้วก็มีวัยรุ่นสองสาม คน ครับ ผม ตอนแรกผม ว
วิ่งมาหน้าบ้านยิงปืนใส่เข้ามาซ้ำโอ้โหคนในบ้านตกใจมากต่าง
วิ่งหนีหาที่หลบคุณพ่อคุณแม่ก็รีบหลบกันใหญ่
ทีนี้รถทั้งหมดก็กลับรถแล้วก็โยนระเบิดมาทิ้งท้ายนะ
เหมือนกับทิ้งบอมมาไว้สุดท้ายก่อนจะหนีไป
ทุกคนงงเลยนะคะเนี่ยคลิปนี้คือพอเหตุการณ์มันสงบก็ถึงจะกล้าออกไปดู
ก็มีความเสียหายคือกระจกแตกมีหัวกระสุนตกอยู่
มีกระสุนนัดหนึ่งทะลุกระจกบ้านเข้ามาหน้าบ้านมีปลอกกระสุนจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ด้วย
ก็เลยเก็บทั้งหมดเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ในการแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ตอนแรกเห็นมอไซค์เลยข้างหน้ามาก่อนประมาณ หกเจ็ด
คันนี่แหละครับมาจอดอยู่นี่ปุ๊บ สี่เป่าปุ๊บรถเก๋งกับรถกระบะจอดแล้วก็ ยิงสาดเข้ามาเลยครับ
อยู่อีกอยู่อีกถนนเลนหนึ่งเราก็ดึงระเบิดเข้ามาอีกครับ
ทีนี้ผู้เสียหายบอกว่าแหม มันติดใจการทำงานของตำรวจอยู่นิดนึงอะ
จริงแล้วผู้เสียหายโทรแจ้งตำรวจตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลยนะคะ
คือพอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือรีบยกหูหาตำรวจเลยอะช่วงดึกเลย
ตำรวจบอกว่ายังมาตรวจสอบให้ไม่ได้ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็แล้วกัน
เขาอยู่ที่บ้านเชียงเหียนนะคะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็แล้วกันตำรวจยังมาไม่ได้
ตัวผู้เสียหายเลยบอกว่างงมากทำไมตำรวจยังไม่มาดูให้
ถ้าเกิดมาเร็วอาจจะเจอกลุ่มคนร้ายหรือเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติม
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตำรวจเขาชี้แจงก็แล้วกัน
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่มีคู่อริอะไรนะคะทุกคนทำงานกันหมดงงมากเลย
สงสัยว่าเอ๊ะเขาจัดงานสังสรรค์เลี้ยงวันเกิดกันเสียงดังหรือเปล่า
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่เสียงดังหรือเปล่าแต่ถ้าไม่พอใจก็มาคุยกันดี
ไม่ใช่มาปาระเบิดมายิงใส่บ้านเขานะคะอะฝากตำรวจหน่อยก็แล้วกันค่ะ